ผมจึงขอประกาศ ผลการนับคะแนน ตามข้อบังคับที่ หกสิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ
ผลการลงคะแนนเป็นดังนี้ครับ
เห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงครับ
ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียงครับ
งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียงครับ
เป็นอันว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้รับคะแนน เห็นชอบไม่มากกว่า
กึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่

ดังนั้นจึงถือว่ามติที่ประชุม ไม่เห็นชอบ การแต่งตั้ง นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา สองเจ็ดสอง วรรคหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ
วันนี้หมดระเบียบวาระการประชุมแล้วผมขออนุญาตปิดประชุมครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป